เหตุการณ์นี้หน่อยแม่ถ้าผู้ชายคนนึงรู้จักผู้หญิงสักคนนึงได้สักสี่เดือน
แล้วโอนเงินช่วยเหลือให้เงินช่วยเหลือสี่เดือนสักสองล้านเนี่ย

คือผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่สงขลาบอกว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งหลอก
แต่เราได้คุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวรอฟังเธอนะครับ
ที่เขาส่งข้อความมาส่งเสียงมาเพื่อจะขอยืมเงินผม ลองไปฟังนะ ค่ะ
หนูขอโทษ หนูจะไม่รบกวนแล้ว หนูจะส่งคืนให้
ช่วยหนูด้วยนะคะนะคะนะคะนะคะ
หนูจะรับใช้หนี้เอง หนูอยากได้ล้านหนึ่ง นี่ฮะ
เดี๋ยวนะล้านหนึ่งขอกันง่ายสั้นไม่กี่วินาทีแบบนี้เลยเหรอคะ
คือจะมีคลิปหนึ่งน้องเขาบอกว่าอยากได้ล้านหนึ่งแต่ว่าเอามาก่อนหกหมื่นก็ได้
คือเท่าที่ฟังดูเนี่ยหญิงสาวคนนี้ก็ไม่ได้เชิงว่าขอนะ
แต่ประมาณว่าขอให้ไปหายืมเงินมาให้หน่อย แล้วเดี๋ยวหนูเนี่ยจะใช้หนี้เอง
ประมาณอย่างนี้แต่ว่าทีนี้เนี่ยผู้ชายที่เขาออกมาร้องเรียน
หรือว่าเตรียมทนายจะแจ้งความอะไรด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าผู้หญิงคนนี้สมมุติว่าชื่อคุณจิ๊บก็แล้วกัน
อายุสามสิบแปดอยู่จังหวัดระยองนะส่วนผู้ชายที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ย
เขาชื่อคุณวิทย์ อยู่ที่สะดาวสงขลา มีอาชีพขายต้นกระท่อม
คุณวิทย์ขอดูคุณวิทย์หน่อยคุณวิทย์เนี่ยขายต้นกระท่อม
คุณวิทย์บอกว่าเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่ฮะ
คุณวิทย์คุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณพัชรวรินเนี่ยไปคุยด้วย
วิทย์เนี่ยบอกว่ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้เมื่อมิถุนายนที่ผ่านมา
ฝ่ายหญิงบอกโสดไม่มีแฟนก็คุยกันเรื่อยมา ตกลงเป็นแฟนกัน

ใช่คุยกันทางโทรศัพท์ทุกวันถึงตีสองตีสาม
ฝ่ายหญิงบอกว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปไหว้พ่อไหว้แม่
นี่ก็เคยเจอกันยังนะคะ
เขาบอกว่าตกลงเป็นแฟนกันทางโซเชียล
อ๋อยังไม่เคยเจอกัน อ่า

เรื่องปัญหาทางการเงินปัญหาหนี้สิน

เป็นหนี้ค่าเช่าแผงร้านขายซีฟู้ดที่ตลาดในระยอง

ก็เริ่มขอยืมเงินหรือว่าให้ไปหายืมเงินให้
แล้วเดี๋ยวจะใช้หนี้เองจากหลักพันไปหมื่นไปแสน
จนสุดท้ายสี่เดือนเนี่ยรวมไปเกือบสองล้าน
ประมาณสี่เดือนสองล้านนะ

ของมือถือที่แชทคุยกันนะฮะ

เดี๋ยวขอดูข้อความแชทที่เขาบอกมีเป็นหลักฐานนะฮะ

เป็นข้อความนะครับเป็นข้อความนะ

คุณวิทย์บอกว่าส่งข้อความไปบอก

คือสองเดือนหมดไปล้านกว่าจะตายแล้ว

เคยพูดทำให้เชื่อใจว่าไม่ได้หลอก
เขาก็รักจริงก็พยายามช่วยเหลือทุกอย่าง

สุดท้ายเนี่ยเขาตอนนี้บัตรเครดิตวงเงินสองแสนบาท

ล่าสุดเอาบ้านไปขายฝากอีก โอ้โห

เหมือนกับได้เงินไปสองล้านแล้วสี่เดือนเนี่ย

พยายามโทรหาฝ่ายหญิงเธอก็บอกว่า

สุดท้ายคุณวิทย์บอกว่าต้องการฟ้องร้อง
เพื่อเรียกเงินคืนต้องการดำเนินคดี
กับฝ่ายหญิงและสามีของฝ่ายหญิงด้วย

หลอกให้เขาแบบหลงรัก
รุ่มหลงแล้วก็โอนเงินให้หรือเปล่า
เดี๋ยวฟังเสียงคุณวิทย์หน่อยนะฮะ

เองก็โดนเยอะโดนเยอะ

เงินทุกบาทเขาบอกว่าเขายืมเราไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาใช่ไหมคะ ครับผม

ผมก็อยากมีครอบครัวเนาะครับก็แต่ตอบกันตรงนะครับ

ว่าเนี่ยพี่ต้องมาจ่ายให้ให้หนูเนี่ย

แล้วพี่ไม่มีจ่ายเนี่ยแล้วจะทำยังไง
เขาก็บอกว่าพี่หาหมุนไปก่อน
อย่างนู้นงี้แล้วก็เริ่มบ่ายเบียงนะครับ
หนักเข้าก็ชวนทะเลาะ

โทรสามสี่ร้อยประมาณสามร้อยกว่ารอบ
เขาก็ไม่รับรับบ้างก็คุยตัดว่า

สายเปย์สองนี่เขาบอกเขาก็ปรึกษากับเสียชัดมาแล้วนะฮะ

หนึ่งคือจิ๊บไม่มีสามีไม่เคยจดทะเบียนสมรสกับใคร

ไปหาที่สะดาวสงขลาอยู่ด้วยกันสักสัปดาห์หนึ่งสุดท้ายเธอคิดว่า

เงินที่บอกว่าโอนมาให้เธออะไรต่างนานาเนี่ย

หา เราก็คุย
หนูก็ออดอ้อนเขาหนูก็เออคนเป็นแฟนกันอะพี่

แต่หนูไปอยู่แล้วหนูอยู่ไม่ได้
แล้วเขาก็มาทวงนู่นทวงหนี้ประจานหนูแบบนี้พี่

ถ้าเขาอยากได้เงินเขาก็ไปฟ้องศาลเอาเลย

ไม่ได้ไปหลอกลวงต้มตุ๋นเขา
หนูไม่ได้เป็นสาวบอล
การนะที่จะไปนอนกับใครง่ายแล้วไปหลอกเงินเขา
หนูก็รักเขานะพี่ไม่ใช่ไม่รัก

ณขณะนี้คุณวิทย์บอกว่ากำลังปรึกษาทนายจะฟ้อง

แต่คุณจิ๊บที่เราคุยด้วยบอกว่าไม่ได้หลอกลวงอะไรทั้งสิ้น

ประมาณอย่างนี้นะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ